คุณผู้ชมคะไปแสดงความยินดีกับข่าวนี้สุดชื่นมื้นกันหน่อยนะคะ
ที่เข้าพิธีมั่นไปกับดารานักแสดงสาวนะคะน้ำ
ใสออนจิราซึ่งทั้งสองคนนี้อายุห่างกัน
ถึง ยี่สิบ ปีเลยนะคะเออแต่ก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่สร้างความชื่นมื่นแล้วก็คือฮาแล้วก็สุดเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ โอ้
เมื่อเพจอุดรบ้านเฮาเนี่ยเขาโพสต์ภาพนายสยามสิริมงคล
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอายุ สี่สิบหก ปี ที่กำลังเข้าพิธีมั่นค่ะ
กับ นางสาวฟ้าใสออนจิราแก้วสว่างนะคะนักแสดงสาววัย ยี่สิบหก ปีท่ามกลางแขกผู้ใหญ่ ของฝ่ายชาย ครับ
ก็นำโดยนายพงพยมวาจภูตินะคะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยฮะ
และนายวิชัยศรีขวัญอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่วนแขกผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงนะคะก็นำโดยพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์
พลเรือโทสุวินแจ้งยอดสุขก็มีญาติคนสนิทร่วมแสดงความยินดี
บรรยากาศในงานเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ
โดยพิธีมั่นและพิธีฉลองมงคลสมรสเนี่ยค่ะ
จะจัดขึ้นทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่อุดรธานี
ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากภาพนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตจำนวนมากก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่
ว่าเหมาะสมกันอย่างยิ่งมีบางคอมเมนต์เนี่ยนะดิฉันเข้าไปอ่าน
ก็มีผลงานแล้วก็ทุกคนก็รักด้วยนะคะใช่
ผมขออนุญาตแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ขออนุญาตเรียกว่าพี่สยามนะครับ
เพราะว่าผมเคยเป็นนักข่าวตามงานของกระทรวงมหาดไทย
สมัยที่พี่สยามเนี่ยนะ
เป็นหน้าห้องของท่านสุจริตปัจฉิมนันท์ปลัดกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็เป็นหน้าห้องของท่านพงพยมวาสภูติ
อดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทยที่นั่งอยู่ข้างหลังพี่สยามตอนนี้ ค่ะ
พี่สยามเป็นคนทำงานเก่งคนหนุ่มนะฮะมีอนาคตไกล
ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่อายุน้อยที่สุด
ตามสถิติของกระทรวงมหาดไทยณเวลานี้นะครับ
ที่ได้นับณวันที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่ง ค่ะ
ฝากแสดงความยินดีของพี่สยามตรงนี้ด้วยนะครับ